ส่วนที่เมืองฮานอยที่ประเทศเวียดนาม
ปรากฏว่าเขามีการที่จะคิดค้นวิธีการ
ในการผลิตไฟฟ้าด้วยขันพลาสติก
หลายคนอาจจะสงสัยนะฮะขันพลาสติกมาช่วยในการผลิตไฟฟ้าได้อย่างไร
ผมพาคุณผู้ชมไปหาคำตอบกันนะครับ
หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหมู่บ้านเรือแห่งนี้นะครับ
อยู่ในพื้นที่ห่างไกลของกรุงฮานอยประเทศเวียดนาม
ประชาชนที่นี่ผลิตไฟฟ้าด้วยกังหันลมที่ทำมาจาก

ขันน้ำพลาสติกต้นทุนไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท
เวลาค่ำคืนของหมู่บ้านแห่งนี้ไม่มืดมิดอีกต่อไปแล้วนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงไฟฟ้า

กังหันของหมู่บ้านแห่งนี้ได้รับการพัฒนา
จากสถาปนิกชาวเวียดนาม
ซึ่งมีแนวคิดที่อยากให้คนยากจนและคนในพื้นที่ห่างไกล
เข้าถึงไฟฟ้าได้เหมือนกับคนในเมือง
ปัจจุบันคนที่นี่สามารถใช้ไฟฟ้าได้มากขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
และก็สร้างพลังงานสะอาดใช้ได้เอง
โดยที่ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
แม้ว่าจะทำมาจากพลาสติกแต่ว่ากังหันลมแบบนี้
ก็สามารถเริ่มผลิตไฟฟ้าที่ความเร็วลม ศูนย์จุดสี่ เมตรต่อวินาที
ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่เก่าจากมอเตอร์ไซค์นะครับ
ชาวบ้านพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าการมีไฟฟ้าใช้
ได้ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นกว่าแต่ก่อน
แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องของการผลิตพลังงานสะอาดแบบนี้นะครับ
ปัจจุบันเวียดนามผลิตพลังงานจากแสงอาทิตย์และลมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมกะวัตต์
แต่นักวิชาการเชื่อว่าเวียดนามเป็นประเทศที่มีศักยภาพในการผลิตพลังงานสะอาด
ได้มากกว่ากำลังการผลิตในปัจจุบัน
ดังนั้นด้วยไอเดียแนวความคิดของชาวบ้าน
และการส่งเสริมการผลิตพลังงานสะอาด
จึงเกิดเป็นแนวคิดทำกังหันที่เป็นขันพลาสติกแบบนี้